คือปมเรื่องก็มาจากตอนแรกที่ทางคุณเต้บอกบอกว่าให้นายกรับผิดชอบ
อาจจะต้องลาออกถ้าเกิดจัดการม็อบไม่ดีพอ
ทางด้านคุณศิราเจนจาคะก็มีการออกมาพูดบอกว่า
เออเนี่ยตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาเงินหมดเหรอบริจาคให้โควิดไปหมดแล้วใช่ไหม
แล้วคุณเต้ก็มาโพสต์เฟซบุ๊คว่าจะต่อยให้ฟันร่วงหมดปาก
นี่คือภาพเมื่อวาน จังหวะที่เจอหน้ากันเดี๋ยวขอดูเต็มๆหน่อยจังหวะนั้นเป็นยังไงคะ
เจอเจอแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยจับตัวผมไม่ได้
ใช่ไม่ใช่คุณ พี่ศิพี่ศิระ พี่ศิระ คุณเป็นนักเลงไม่เอา

ด่าตรงไหนเฮ้ย นี่สภานะครับท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติ
รปภตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย ไม่ด่าผม
เรียกตำรวจมาตำรวจมาจับทหารหน่อย มา มาเร็ว
คุณผู้ชมหายใจด้วยนะคะไม่ใช่ดูแล้วกลั้นหายใจ

ว่าเอ๊ะจะยังไงนี่ตอนแรกทั้งสองคนนี้อยู่คนละปีกเลยนะ
คนละโถงของสภาเลยนะ ให้ สัมภาษณ์นักข่าวอยู่นี่ไง อ่า ค่ะ
แล้วตอนแรกอะทั้งคู่ก็ยังไม่เห็นกัน ทีนี้ สื่อมวลชนก็บอกฝั่งของ เราเนี่ย นี่ไง คะ เออ
คุณคุณตาย คุณสิริวัณรักษัตริย์เออแล้วบอกว่านุ่นนุ่นมีมีพี่ศิระอยู่ อืม
เอานี่พี่เต้อยู่ทางด้านนี้นะคู่กรณียืนอยู่
ทีนี้พอนักข่าวบอกเนี่ยสื่อมวลชนบอกเสร็จแล้วปุ๊บ
โอ้โหมาเลยค่ะนายมงคลกิจหยุดให้สัมภาษณ์เลย
แล้วเดินมาหานายศิระทันทีแล้วเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้มี
หนีเนี่ยคุณมงคลกิจก็เดินตามแล้วคุณมงคลกิจก็พยายามพูดกับ
คุณศิระแต่คุณศิระก็บอกว่าไม่ต้องพูดกับผมตอนนั้นเนี่ย
นักข่าวจับภาพได้หมดเลยนะทีนี้ มาดูกันหน่อยคุณผู้ชม
ตอน ที่คุณศิระพูดให้สัมภาษณ์ นักข่าว คุณมงคล กิจไม่ได้ไปไหนนะจับได้ด้วย นะนี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ
ยืนฟังอยู่ด้านหลังอะ ฟังตอน จังหวะให้สัมภาษณ์แล้วจับ สีหน้า คุณเต้ให้ ดีนะ ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดน ตามรังควานโดนคุกคาม นะ นะ ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตามรังควานโดนคุกคาม นะ นะคุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรในรัฐสภา นะครับ ก็มองหน้าเฉย ก็มองหน้าเฉย
แล้วประชาชนจะพึ่งหวังกับสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไง ตกลงกันไม่ได้ก็นอกห้อง ถูกปะไม่ต้องเอาครูบาอาจารย์
มา มายุ่ง ถูกป่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าพอมีเรื่องทำปัญหาแล้วก็ไปหาผู้
ใหญ่ ไม่ถูกต้องเป็นลูกผู้ชาย ทำแล้วทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับ
ผิด พี่ไม่ใช่เป็นคนเริ่มแล้วพี่ไม่ใช่คนอันตภัณฑ์
เพียงแต่ว่าพี่เป็นลูกผู้ชายที่หย่าไม่ได้
พี่เป็นลูกผู้ชาย หยามไม่ ได้ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ได้มีวางหมัดวางมวยนะ ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตาม รังควานโดนคุกคาม
ต้องรับผิด ชอบให้ประชาชนต้องอบรมประชาชน นะครับมองคุณมงคลกิจด้วย หางตา ด้วยทีนี้ คุณศิระพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
ขอพบท่านประธานชวนเลยค่ะอยากอธิบายเกี่ยวกับความขัดแย้งนี้
ใช่ค่ะส่วนนายมงคลกิจเองก็ไม่ยอมนะ
รีบขึ้นไปยืนที่หน้าห้องในชวน
เพื่อที่จะขอพบกับท่านประธานสภาเหมือนกัน
แต่ระหว่างนั้นจังหวะนั้นไงนายศิระเข้าไปก่อน
คือยังอยู่ในห้องประธาน ชวนอยู่เลยยังอยู่ในห้อง
ถูกก็เลยจะต้องยืนรอต่อคิว

เมื่อนายศิระเดินออกมาก็ต่างคนต่างมองหน้ากัน

แต่ทีนี้คนกลางค่ะอย่างประธานชวนเนี่ยนะคะ
ก็ย้ำกับทั้งสองคนแหละบอกว่าอย่าให้เกิดความรุนแรงในสภา
แล้วก็สอบถามทางฝั่งของคุณเต้มงคลกิจ
ที่มีการไปโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้ฟันร่วงหมดปาก

บอกกับท่านประธานชวนว่าจะไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก
ฝั่งทางคุณศิระเนี่ยก็อยากให้สอบจริยธรรมคุณเต้มงคลกิจ
แล้วเมื่อวานนี้คุณศิระเขาก็ไปแจ้งความ
กรณีที่คุณเต้มงคลกิจโพสต์เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวรอดูวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางฝากฝั่งคุณเต้มงคลกิจเนี่ย
ก็มอบหมายให้ทนายความเนี่ยแจ้งความกลับทางฝากฝั่งคุณศิระเหมือนกันนะคะ